ด้านหลังหน่อยวันหยุดสุดเซ็ง
แล้วดูสิมากันเพียบเลย
ที่อยู่ตรงนี้คือเป็นแก๊งป้า

ทั้งที่เป็นที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ
ไม่ได้สนใจคนอื่นเลยว่าเขาจะมาพักผ่อนมาหาความสงบ
ความสงบหาไม่ได้จากที่นี่ดังขนาดนี้ค่ะ
ป้าแกถูกใจแกดูอารมณ์แกแล้วก็เคยอยู่
โอ้โหมี

สืบสกุลไม่ได้เอาเครื่องเสียงมาดิฉันก็เปิดให้แบบดังคุณจะได้ฟัง
ผมมาเที่ยวที่ธรรมชาติผมไม่อยากฟังเพลงดังฮะ
ผมอยากมาสัมผัสกับอากาศที่เย็นสบาย
แล้วก็ลมหนาวที่พัดผ่านเข้าหูผมต้องการได้ยินแต่เสียงลม
จริงค่ะเสียงเพลงดังเลย
แล้วทีนี้สิ่งที่ตามมาคือเสียงสวดค่ะ
เสียงสวดเพราะอะไรคนเขาด่ากันยับเลยอะ
วิวธรรมชาติความสวยงามทุกอย่างมันหายไป

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ภูทับเบิกนะคะที่เพชรชบูรณ์
ซึ่งนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ก็เข้าใจแหละ
แก๊งคุณป้าน่ะอยากสนุก
อยากสนุกพอมาเที่ยวทั้งทีก็ต้องปล่อยพลังให้เต็มที่ค่ะ
เปิดเพลงเสียงดังแบบนี้เต้นกันแบบสนุกสนานเลยอะ แล้วลานตรงนี้มันเป็นลานจอดรถไงเป็นลานแบบเปิดโล่งเสียงมันก็โอ้ยกวนนักท่องเที่ยว
จะพักผ่อนก็ต้องมาฟังเสียงเพลงแบบนี้หลายคนเขาก็มองนะว่าเอ๊ะเรื่องแบบนี้ จริงๆนอกจากนักท่องเที่ยวแล้วอะตัว
ตัวเจ้าของตัวเจ้าของที่พักรีสอร์ทเอง
ทำไมอะทำไมคุณไม่ไปห้ามลูกค้าคุณอะ

กลุ่มนี้กลุ่มเดียวมันเปิดเพลงดังแบบนี้
แล้วคนอื่นล่ะผู้เข้าพักคนอื่นล่ะจะทำยังไง

แล้วก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์เยอะเลยนะคุณนะ
นี่อะไรนะความเกรงใจเป็นสมบัติของผู้ดี ใช่
บางคนบอกโอ้โหเจอแบบนี้ขอกลับเลยดีกว่านะฮะ
หมดคำจะพูดเลยสงสารคนที่มาพักอยู่ที่นี่
แล้วบางคนบอกว่าถ้าอยากฟังเพลงเสียงดังเนี่ยนู่นแนะนำไปเที่ยวงานวัดเลย
แล้วเนี่ยบางคนก็บอกว่าอ๋อกลุ่มแก๊งป้าพวกนี้อยากออกกำลังกายคลายหนาวใช่ไหม
แต่แบบนี้ควรไปทำที่บ้านนะไม่ใช่มาเปิดเพลงดังแบบนี้
โอ้โหนะครับเรื่องนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบกันต่อนะคุณนะ
หลายคนเข้าไปบอกแหละว่าทางรีสอร์ทหรือทางที่พักเนี่ย
ควรจะเข้าไปบอกแก๊งคุณป้าแก๊งนี้ซะ
ค่ะ นะครับบางคนบอกโอ้โยนถุงปัสสาวะใส่เลย
บางคนก็บอกสาดน้ำใส่นี่ดิฉันดูคอมเมนต์เรื่องนี้
โอ้โหหลายร้อยเลยนะ เดือดเหมือนกันนะฮะ